ข่าวต่อไป กลัวดราม่า ข่าวต่อไปอันนี้ไม่ต้องกลัวเพราะว่าเป็นดราม่าอยู่แล้วเนี่ย รีบเปลี่ยน

มันเจ้าปัญหาจริงซีรีส์เรื่องนี้
มันปัญหาเยอะเหลือเกินนะคะฟ้องกันไปฟ้องกันมา
หมินประมาทเขาให้เสื่อมเสียชื่อเสียง
หาว่าเขานั่นแหละเป็นคน ค้างค่าตัวนักแสดงอยู่
ซึ่งล่าสุดเลยคุณอ้ำเขาก็เผยถึงความคืบหน้าของคดีนี้
ว่าหลังจากฟ้องกลับบริษัทคู่กรณีนะคะ
ยังไม่มีการติดต่อกลับมาเพื่อชี้แจง
หรือว่าเคลียร์กันเป็นการส่วนตัวแต่อย่างใดเลย
ซึ่งก็คงต้องปล่อยให้เป็นเรื่องนี้เป็นไปตามขั้นตอนของทางกฎหมายนะคะ
ส่วนกรณีที่ยังคงมีนักแสดงออกมาโพสต์ผ่านสื่อเรียกร้องความยุติธรรม

คุณอ้ำเขาบอกว่ายืนยันคำเดิมเลยนะคะว่าทำตามขั้นตอนที่ถูกต้องแล้ว
ก็คือทางนักแสดงเนี่ยอาจจะต้องไปทวงถามบริษัทที่รับว่าจ้างในเรื่องนี้
เพื่อความชัดเจนนั่นเองค่ะ

ก็รอไปตามขั้นตอนของของทางศาลนะครับว่าว่าจะยังไงจริง

อย่างที่ผมบอกว่าการที่ผมทำงานอยู่ตรงนี้เราก็มีขั้นตอนของเราในการทำงานจริง
ถ้าคุยกันไม่เข้าใจเคลียร์กันแล้วต่างฝ่ายต่างเหตุผลของตัวเอง
เพราะฉะนั้นก็ต้องให้ทั้งศาลหรือทางกฎหมายเป็นฝ่ายเป็นคนที่ตัดสิน
นักแสดงที่อิสระเนี่ยเรารับผิดชอบเองทันที
แต่นักแสดงที่ได้มีการถูกว่าจ้างโดยกลุ่มบุคคลใดหรือบุคคลใดก็ตาม
เมื่อชำระผมก็ต้องชำระให้กับบริษัทนั้น
นักแสดงท่านนั้นก็ต้องทวงถามจากบริษัทที่เป็นผู้ว่าจ้าง

คุณอ้ำเขาบอกว่าเขาจะฟ้องทุกคนแหละที่แบบมีการหมินประมาททำให้เขาเสื่อมเสียชื่อเสียง

ไปเกี่ยวพันกับหญิง หญิงหญิงฮะ

เป็น เป็นกรณีตัวอย่างอันนั้นก็คือผ่าน ใช่ค่ะอาบน้ำร้อนมาก่อนเอางี้ก็เลยมาปรึกษากันเรื่องนี้นั่นเองแต่ยังไม่จบเรื่องนี้ยาวยาว ใช่ไงโดนมาก่อนโดนมาก่อน พี่อ้ำ

พี่เปิ้ลพี่อ้ำนี่ยังเป็นพี่พี่เปิ้ลอยู่เหรอ ฮะเรียกพี่หมดอะ เรียกพี่ทุกคนใครเก่งกว่าพี่พี่เรียกพี่ อ๋อให้เกียรติ
หมดอะ บางทีเราก็เรียก ใครสวยกว่าพี่พี่ก็ให้
อันดับหนึ่งหมด เอองั้นเชอรี่กับใบตองได้ อย่าให้โมโหนะ

พี่เราสามารถเราเราทีมเดียวกัน ชมเธอเมื่อไหร่ อะข่าวต่อไปครับ